ที่จังหวัดประจีนบุรีนะคะก็มีครอบครัวหนึ่งหลังจากที่ปลูกบ้านแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าคนในบ้านล้มเจ็บกันไปนะคะบางคนถึงขั้นกลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิต
แล้วก็มีคนมาทักค่ะบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยสร้างทับต้นจำปาโบราณ
ก็เลยทำให้คนในบ้านมีอันเป็นไปด้วยนะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ที่บ้านไม้ยกใต้ถุนสูงเลขที่ยี่สิบเก้าหมู่สิบสาม
บ้านหนองคุ้มตำบลคำตโนดอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
มีเหตุการณ์ที่คนในบ้านต้องประสบเคาะกรรมอย่างต่อเนื่อง
นางกิมทุคมีเล่าว่าหลังปลูกบ้านบนที่ดินผืนนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ก็เกิดเรื่องขึ้นมากมาย เริ่มจากลูกสาวที่ชื่อแววดาว
ขณะไปทำงานเกิดอุบัติเหตุตกรถโดยสารของบริษัททำให้กระดูกทับเส้นประสาท
ขาอ่อนแรงจนในที่สุดเธอต้องนอนติดเตียงตลอดชีวิต
และในปีเดียวกันนางกิ๋มต้องสูญเสียสามีซึ่งไหลตายโดยไม่ทราบสาเหตุ
ทั้งที่สามีนั้นไม่เคยเจ็บป่วยมาก่อน และต่อมาอีก ห้าถึงหก เดือน
ลูกชายคือนายสุภเลิกประสบอุบัติเหตุรถล้มจนเดินไม่ได้
และสุดท้ายพิการจนถึงทุกวันนี้อีกหนึ่งคน กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
นางกิมนั้นได้มีสามีใหม่โดยสามีของเธอได้ไปรับจ้าง
ตัดไม้ยูคาลิปตัสแต่ก็ถูกไม้ล้มทับจนขาด้านซ้ายหัก
กระดูกแตกเดินไม่ได้ไปสองปีและต้องดามเหล็กที่ขาตลอดชีวิต
ขณะนางกิมนั้นได้ไปดูแลแม่ที่ป่วยอยู่ในห้องไอซียู
แต่ตัวเองกลับปวดหัวขึ้นมาอย่างกระทันหัน

โดยหมอบอกว่าเส้นเลือดในสมองของเธอแตก
ทำให้ต้องรักษาตัวอยู่เกือบสองเดือน

คนในบ้านเชื่อว่าคงเป็นอาถรรพ์ของเจ้าที่
ที่สามีใหม่ของนางกิมนั้นฝันเห็นชายชุดขาว

ไปชี้ที่หน้าบ้านว่าขอให้สร้างสารพระภูมิให้
เพราะที่ผ่านมาสิงสถิตอยู่ในไม้ขนาดใหญ่

หากไม่ยอมสร้างให้จะมาเอาชีวิตภรรยาไป
ซึ่งสอดคล้องกับที่เคยมีพ่อค้าเร่มาทักว่า

มีทับต้นไม้ใหญ่อยู่

ตรงเสากลางครับผมเสากลางบ้าน
คือว่าที่แรกแม่บ้านเขาก็นอนอยู่นั่นแหละ
นอนอยู่ตรงตรงที่ทับเขานั่นแหละ
เขาบอกว่ามึงนอนทับกูมาหลายปีแล้ว
มึงไม่ยอมลุกหนีออกไปไหนเลย
จน คนขายน้ำปลาก็บอกว่า

เขาบอกว่าเขานอนดูทีวีไปเรื่อย
นอนแล้วก็นอนหลับอยู่นั่นแหละ
ก็ตรงที่เจ้าที่เขาอยู่นั่นแหละ
แต่เสาบางครั้งมันก็มันก็ดังกันนะอยู่ข้างบน
แต่ก่อนผมนอนอยู่ข้างบนแต่ก่อนผมขึ้นได้
ผมได้ยินต้นเสาอยู่ข้างบนมันดังอีแอดอีแอดอีแอด
ขณะที่หมอดูประจำหมู่บ้านบอกว่า

คล้ายต้นจำปาอายุหลายร้อยปี
ซึ่งมีผู้หญิงชราสิงสถิตอยู่
ไม่เห็นแต่การสื่อนี่สื่อ
เหมือนเขาบอกกับเราว่าเขาอยู่ตรงนี้นะ

เขาน่ะอยู่กับต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดหลายปีแล้ว

เขาบอกว่าทำอะไรไม่เก่งไม่ขานเขา
เหยียบย่ำเขานอนทับเขาประมาณนี้นะ
เราก็เลยบอกว่าเอาแล้วจะเอายังไงจะให้เขา
อยู่หรือจะให้เขาไปแล้วเขาพูดภาษาบ้านบ้านเราอะว่า

ที่ลูกทั้งสองของนางกิมพิการเดินไม่ได้และนอนติดเตียงนั้น
เป็นเพราะหญิงตนนี้แสดงให้เห็นว่า
ไปนอนทับที่และต้องการสื่อให้เห็นว่า
หากไม่ยอมย้ายก็จะต้องนอนแข็งเหมือนท่อนไม้เช่นกัน
และทางแก้มีทางเดียวก็คือต้องย้ายที่นอน
แต่ไม่จำเป็นต้องลื้อถอนแต่อย่างใด
ซึ่งเรื่องเหล่านี้ล้วนเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน